แอคชั่นเหรอหรือว่าหนังตลก

มันก็ไม่ถึงขั้นนั้นมันจะมันลึกลับซับซ้อนหรือเปล่า

คือถ้าจะถามว่ามูลเหตุจุดเริ่มต้นตามที่เสียแป้งนาโนต
ที่เขาหนีจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชไปเนี่ยนะ
ตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเนี่ยเขาอ้างถึงเหตุการณ์เมื่อ สอง กรกฎาคม สองห้า
บอกผมต้องหนีมาเนี่ยเพื่อต้องการเรียกร้องขอความเป็นธรรม
อันนี้เป็นคลิปแรกใช่ไหมแล้วมีอีกคลิปหนึ่ง ใช่ค่ะ

บอกเรื่องของเรื่องเนี่ยคือเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย
อายการบอยเนี่ยโทรมาบอกให้ผมไปช่วยจรวดหน่อย

เอ้าตำรวจจับมานี่ ใช่ไม่ได้ถูกอุ้มแต่ถูกตำรวจจับต่างหากเล่า คดียาเส
ติดอะไรเนี่ย นะ มีต่อ ชดอีกคน นึงที่เขาบอกเขาเป็นอดีต ชุดจับ กลุ่มในช่วงเวลานั้น เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์จากการ พินิจ พิจารณาคดี ของศาลครับผมไม่ได้ รับการประกันค่ะ
อยู่บอกวันนั้นถึงขั้นเนี่ยแป้งเขาบอกเลยว่าเฮ้ยนี่ตำรวจนี่ถ้ารู้ว่าเป็นตำรวจไม่มาหรอก

สุดท้ายจรวดหนีมามีการแย่งปืนเจ้าหน้าที่ยิงกันปุ้ง
ปังปุ้งปั้ง ก็เลยกลายเป็นคดีไปเลยทีเนี้ย
แต่ในมุมจรวดบอกโอ๊ยผมไม่รู้หรอกผมไม่ได้ถูกจับเรื่องยาผมไม่ได้ยุ่งด้วย
อยู่ดีตำรวจเนี่ยมาเอาตัวไปจากบ้านหาว่าผมเนี่ยไปถือปืนในที่สาธารณะ

แล้วพอพาขึ้นรถเนี่ยเรียกเงินผมล้านห้าผมเลยต้องโทรบอกพ่อ
พ่อก็เลยโทรหาประธานติ่งประธานติ่งก็ขอให้อายการบอยช่วยอายการบอยโทรหาเสียแป้ง

ผมไม่รู้หรอกอยู่ดีก็มากันเต็มเลยเสียแป้งก็มาช่วย

อะแล้วสุดท้ายเนี่ยฮะ คือตัวของจรวดเนี่ยก็ถูกตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหานะ

ตัวเสียแป้งก็โดนเรื่องของปล้นทรัพย์ชิงตัวผู้ต้องหาอะไรพวกนี้

รวจเนี่ยถูกสารชั้นต้นนะถ้าผมฟังจากทนายชัชวานทนายของเสียแป้งนะ

สารชั้นต้นลงไว้สิบสามปี

กำลังอุทธรณ์อยู่แต่แต่ได้ประกันตัว

แต่เสียแป้งเนี่ยสารชั้นต้นเนี่ยลงยี่สิบปี

ไม่ให้ประกันตัวด้วยตั้งแต่ชั้นแบบโอ้โหอายการส่งฟ้องเลยอะนะฮะ
เนี่ยทำให้เสียแป้งเนี่ยเขาบอกเขาต้องหนีออกมา

แล้วก็มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านคลิปสองคลิปนะเวลานี้

นี่สามสิบเจ็ดวันแล้วยังไม่เจอนะฮะ
ไม่นับช่วงหางบนเขานะ

ท่านผู้ชมครับ ขอดู อินโฟรายชื่อหน่อยเจ็ดคนที่เสียแป้ง
พาดพิงถึงเอาไว้ในคลิป นี่ มีหลายคนนะ

มีอยู่คนนึงยังไม่เคยพูดยังไม่เคยเปิดใจที่ไหนเลย

แล้ววันนี้เขาออกมาพูดเป็นครั้งแรก

นั่นก็คือบุคคลที่อยู่ทางขวามือสุดด้านล่าง ประธานติ่ง

ประธานติ่งนี่นะฮะหรือว่านายสมชายนุ่นเกลี้ยงนะครับ
ถือว่าเป็นการออกมาพูดครั้งแรกเลยนะฮะ

หลังจากแม่เสียแป้งพูดถึงมาหลายวัน
คือประธานติ่งเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ฮะ
ความจริงก็คือความจริงน้องมิ้น

ยังไงแป้งก็คือน้องรักพี่ไม่โกรธหรอก

ก็ฝากให้ดูแลตัวเองให้ดีก็แล้วกัน

กำลังจะถามเลยว่าอันนี้คือเป็นเป็นห่วงเนาะ
ดูแลตัวเองให้ดีก็แล้วกันที่เป็นห่วง

ที่ว่าเสียแป้งเขาอ้างถึงวันบุกช่วยจรวด

คือทางประธานติ่งบอกว่าอย่างนี้ฮะ

อายการบอยติดต่อมาหา
บอกน้องโดนอุ้มให้ไปช่วยหน่อย
ประธานติ่งซึ่งในช่วงเวลานั้น

เขาเป็นประธานสภาเทศบาลอะไรพวกนี้อยู่

ปัจจุบันดาบติ๊กเนี่ยเป็นร้อยตำรวจตรีแล้วนะฮะ

นี่คือคนที่เสียแป้งพูดถึงทั้งนั้น

ไปที่จุดเกิดเหตุที่เขาบอกว่าน้องเนี่ย

พอไปถึงไปเจอรถสองคันจอดอยู่นะฮะ

ทำให้ทราบว่าตำรวจที่มาจับจรวดเนี่ย

เป็นตำรวจจากภูทรภาคแปด
ไม่ได้บอกเป็นใครมาอุ้มมาเรียกค่าไถ่อะไร
แต่อยู่มีเสียงปืนดังขึ้นจากรถ
คันที่อยู่ข้างหลังหลายนัด
ประธานติ่งบอกตอนนั้นผมก็รีบตะโกนบอกบอกให้หยุดยิงหยุดยิง
นี่เป็นตำรวจเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นก็ชุลมุนวุ่นวาย
ทุกคนก็รีบกันหนีตายออกจากจุดเกิดเหตุเพราะมันมีเสียงปืนดังขึ้นแล้ว
ประธานติ่งยืนยันว่า เรื่องนี้ให้การกับตำรวจเกี่ยวกับข้อมูลทั้งหมดไปหมดเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งความจริงยังไงก็คือความจริง ไม่วิตกกังวลอะไร ไม่โกรธเสียแป้งด้วยที่ออกมาพูดแบบนี้
ยังไงก็ยังรักแป้งเนี่ยรักเป็นน้องเหมือนเดิม ตอนนี้อยากให้เสียแป้งเนี่ยมามอบตัว
แต่ถ้าไม่มอบตัว ก็ขอให้แป้งน้องรัก ดูแลตัวเองให้ดี พอลงไปดูปั๊บ ก็จ่าติ๊กก็ลงไปแสดงตัวเป็นตำรวจ เอาลงมาก่อน พวกนู้นก็ลงมาปั๊บก็บอกเอ้ยผมตำรวจก็ชักบัตรออกมาติ๊กก็บอกว่าเอ้ย เราพวกเดียวกัน ก็โอเคเขาไม่มีอะไร ไม่ได้ไป
แตะเนื้อต้องตัวไม่ได้อะไรมากมาย ใช่พอสักพักก็ เสียงปืนมันก็ดังขึ้นมาปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บแล้วทั้งผมทั้งจุดปากเป็ดก็บอกเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงพวกเดียวกันพวกเดียวกันก็แค่นั้น
ผมไม่เคยโกรธมัน มันคือน้องของผม ผม ยังรักเหมือนเดิม ผมไม่มีอะไรต้องไปโกรธเขา ยังรักเหมือนเดิม
มีอะไรจะฝากถึงน้องไหมครับเสียแป้งบอกมามอบตัวสู้คดีนู่นนี่นั่น
ก็อยากให้น้องมามอบตัวถ้าไม่มอบตัวก็รักษาตัวให้ดีด้วยดูแลตัวเองด้วย
ถ้ายังไม่มามอบตัวก็ให้น้องรักษาตัวให้ดีดูแลตัวเองให้ดีด้วย
ท่านผู้ชมบางท่านถามว่าเอ๊ะประธานติ่งคือใคร

ท่านผู้ชมฮะประธานติ่งคือหนึ่งในบุคคลที่เสียแป้งพูดถึงในคลิป
เสียแป้งบอกว่า ถ้าคนที่ร่วม ก่อเหตุก่อคดี ในช่วงเวลานั้น ไม่ถูกนำตัวมาดำเนินคดี
แล้วเขาโดนอยู่คนเดียวเนี่ยยังไงเขาก็ไม่มอบตัว

ถ้านำบุคคลเหล่านี้มาดำเนินคดีได้ เขาถึงจะมอบตัว อันนี้อย่างนี้เสียแป้งเขาบอกเอาไว้นะ
ซึ่งวันนี้ประธานติ่งออกมาพูดเป็นครั้งแรกนะฮะ ทุกผู้ชมครับทีนี้เย็นสองกรกฎาคมสองห้าหกสองมันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น
เราไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะฮะนี่เป็นหลักฐานใหม่เลยนะครับ
วันนั้นเนี่ยกลุ่มชายชะกันเนี่ยบุกมาอุ้มตัวจรวดหรือว่านายสิทธิเดชทรงเดชะที่บ้านพัก
มีผู้ชายมาจอดรถแถวหน้าบ้านแล้วลงมาสองคน คนนึงนี่ฮะเสื้อออกสีแดงแบบนี้กางเกงขายาวสีดำ
ลักษณะเดินก็ไม่รู้จะเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่านะ
แต่ประธานติ่งบอกพอไปถามไปถามมาเขาเป็นภูทรภาคแปด แต่ความจริงพัทลุงเนี่ยพื้นที่ภูธรภาคเก้านะ ค่ะ
อีกคนนึงก็ดูมีอายุหน่อยนะฮะใส่เสื้อสีเทาเทาดำคนนี้นะครับ
ก็ไปที่บ้านพักของนายจรวดนะฮะในพื้นที่
หมู่สิบสองตะบนหานโพอำเภอเขาชายสนจังหวัดพัทลุงแล้วก็พาออกจากบ้านพักไปนะครับ
ทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ยเพราะว่าวันนั้นก็มีการไปเอาตรงเอาตัวกันมียิงกันอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ถ้าย้อนไปเนี่ยเมื่อห้ากรกฎาคมปีสองห้าหกสองนะครับ
ในช่วงเวลานั้นพ่อของจรวด ก็คือนายสมชายทรงเดชะ
เขาเคยให้สัมภาษณ์พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นคงจะเป็นข่าวอะนะ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงเย็นลูกชายเนี่ยถูกจับไปเรียกค่าไทย
ลูกสะพ้ายก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือติดต่อไปยังตำรวจหลายคน
เพื่อให้ช่วยติดตามตัวนายจรวดเนี่ยกลับมาแต่สุดท้ายไม่มีการช่วยเหลือ
แล้วก็มาสืบทราบว่ากลุ่มชายชะกันที่มาพาลูกไปเนี่ยมีแปดคน
มีรถกระบะกับรถเก๋งสองคันพาจรวดเนี่ย คืออุ้มขึ้นรถแล้วก็หายไปเลยนะฮะ
จากนั้นไม่นานลูกชายก็ติดต่อมาทางโทรศัพท์มาหาญาติที่บ้าน
บอกว่าให้นำเงินสดล้านห้าไปให้กับกลุ่มชายชะกันพวกนี้เพื่อแลกกับการปล่อยตัว
จนมาภายหลังเนี่ยรู้ว่าคนที่มาจับลูกไปเป็นตำรวจชุดสืบของภูทรภาคแปด
ก็เลยเชื่อว่ามาเอาตัวลูกไปเพื่อเรียกเงินอย่างแน่นอน
เพราะที่บ้านพัทธลุงเนี่ยมันพื้นที่ภูทรภาคเก้าเขา
เรื่องเงินค่าไทยก็เลยติดต่อกลุ่มญาติหลายคนเพื่อซ้อนแผนไปเอาตัวลูกชายกลับคืนมา
แล้วก็ไปนัดเจอกันที่ถนนสายเอเชียฝั่งขาขึ้นในพื้นที่หมู่
ตำบลแพรกหาอำเภอควนขนุนพัทลุงแล้วมีการแย่งตัวคืนมา
ทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ยที่อ้างว่าเป็นตำรวจเนี่ยบาดเจ็บไปหนึ่งนาย
แล้วเขาไปแจ้งความลูกชายแล้วก็แจ้งความเสียแป้ง

ตอนนั้นก็บอกว่าแต่กวนน้นเนอะ
ลูกเบากับปลานูก็คือก็คุยกันเองนะกับ
ลูกบ้าวครับครับพอนั้นปั๊บ

นี่แหละฮะคือวันรุ่งขึ้นนะฮะทางจรวดเองเขาก็ไปแจ้งความกับ
ตำรวจในพื้นที่พัทธลุงสพลำปำ ว่าถูกอุ้มไปเรียกฆ่าไทย
แต่ว่าจากนั้นเนี่ยตำรวจเขาก็ไปแจ้งความกลับ
ในช่วงกลางดึกนะฮะสามกรกฎาคมชุดสืบภูทรภาคแปด
ให้ดำเนินคดีจรวดเรื่องการพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
แล้วก็แจ้งความกลับเสียแป้งด้วยเรื่องการร่วมกันพยายามฆ่า
ร่วมกันปล้นทรัพย์นี่ มีการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานนะครับ
ซึ่งทาง พ่อของจรวดเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามว่า
ถ้าวันนั้นลูกชายเขาผิดจริงเนี่ยทำไมไม่แจ้งความเลย
ทำไมต้องแบบรอจนข้ามคืนเห็นลูกชายเขาไปแจ้งความ
เรื่องถูกลักพาตัวถูกอุ้มตัวถึงมาแจ้งความกลับ
ก็มีตั้งหลายคนตัวเขาเองได้รับแจ้งว่าไปช่วยหน่อย
ว่าจรวดเนี่ยถูกลักพาตัวจริงๆ ไปถึงกลายเป็นว่าเอ้าเป็นตำรวจเนี่ย สุดท้ายมันมีเหตุมุงมังมุงปังเกิดขึ้นจากจรวด แล้วเขามาถูกแจ้งความจับ แล้วก็ถูกถูกฟ้องนะฮะจนกระทั่งศาลพิพากษาจำคุกอยู่คนเดียวได้ยังไง
เพราะคดีของจรวดเนี่ยเขาแยกเป็นอีกคดีหนึ่ง
แต่ไอ้คดีที่ร่วมกันเนี่ยเสียแป้งบอกมีคนมาขอความช่วยเหลือผมแบบนั้น
มีคนมาบอกผมแบบนี้ผมไปกับคนนั้นคนนี้

อีกหนึ่งรายชื่อที่ถูกเอ่ยชื่อในคลิปของเสียแป้งก็คือ
ดาบติ๊กขออภัยจ่าติ๊กหมวดติ๊กดาบติ๊กเขาเรียกกันหลายชื่อนะคะ
ชื่อเต็มก็คือร้อยตำรวจตรีธีรวุฒิ
เราก็โทรไปถามพันตำรวจโทเจษฎาแสงมณีนะคะ
ซึ่งก็เป็นผู้บังคับบัญชาของหมวดติ๊กเนี่ยก็บอกว่า
ติ๊กปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าชุดสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง
โดยทั้งสัปดาห์เนี่ยหมอติ๊กยื่นลากิจพักผ่อน
เพราะว่าหลังจากที่มีชื่อถูกกล่าวอ้างในคลิปเนี่ย
วดติ๊กก็มีความเครียดแล้วก็กดดันกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ไม่อยากเจอใครไม่อยากคุยกับใครแล้วก็ไม่พร้อมที่จะพบผู้สื่อข่าวด้วย
ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมาย
ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับคดีที่เสียแป้งที่หมวดติ๊กถูกกล่าวอ้างเนี่ย
ทางด้านผู้บังคับบัญชาบอกว่าไม่มีข้อมูล
แล้วก็ทางต้นสังกัดบอกว่าจะให้ดำเนินการยังไง
ก็เดี๋ยวต้องรอการสั่งการจากผู้บังคับบัญชาอีกทอดหนึ่ง
ไหนขอดูเจ็ดคนหน่อยซิที่เสียแป้งเขาพูดถึง
ดาบติ๊ก ที่อยู่ในชุด สายมือสายมือสุดนะฮะดาบติ๊ก
นะตอนนั้นน่ะเขาคือดาบติ๊กเมื่อปีหกสอง ค่ะ
แต่วันนี้ยศเขาขึ้นล่ะ เขาเป็นร้อยตำรวจตรีแล้ว อ่านี่
เราก็เลยไปที่สพในควรนะคะที่จังหวัดตรังค่ะ
ปรากฏว่าบรรยากาศในโรงพักก็เงียบเหงา
บ้านพักตำรวจก็ปิดประตูเงียบเกือบทุกหลังเลยนะคะ

มีเจ้าหน้าที่ประจำวันนั่งอยู่หน้าเคาน์เตอร์
มีพนักงานสอบสวนเวรประจำวันอีกสองนายนะคะ ครับ

ติ๊กเนี่ยไม่อยู่ที่สพในควรแล้ว

ส่วนที่จุดตรวจสกัดด่านสะพานยายคุ้ม
เขตรอยต่อเทศบาลตะมนต์ย่านตาขาวกับบ้านพรุโต๊ะปุก
ก็ยังคงมีตำรวจตรึงกำลังอยู่เช่นเดิมนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่จุดนี้เนี่ย
เขาอยู่เวรผลัดกันผลัดละแปดชั่วโมง

แล้วก็เฝ้าระวังรถที่ต้องสงสัยด้วย
เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่า

แต่ว่าเสียแป้งเนี่ยก็ยังไม่ถูกจับ

ทุกผู้ชมครับถ้าจะพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ในกรณีของเสียแป้งนาโนตเนี่ยนะฮะ

นี่เป็นอดีตสสพัทธลุง

อดีตรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์นะครับ
ก็ได้วิเคราะห์ถึงเรื่องนี้เอาไว้

ที่คุณกายกับคุณคิงเป็นพิธีกร

ใช่ไหมจันทร์ถึงศุกร์ หกโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง

สสพัทธลุงหลายสมัยนะฮะ คุณนิพิษบอกว่า ค่ะ
ตัวของเสียแป้งเนี่ยอายุเพิ่งสามสิบเจ็ดนะฮะ

แต่โอ้โห ร่ำรวย เร็ว หลังจากผู้ การ

โตแบบก้าวกระโดดในพื้นที่

เสียแป้งต้องพึ่งอำนาจรัฐ

ทำให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับตำรวจ
ถึงขั้นแบบยดในพลด้วยซ้ำ

ระดับตำรวจก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย

ทำให้แป้งโตเหมือนพยัคฆ์ติดปีกขึ้นมา ครับ

ระดับตำรวจธรรมดาเนี่ย
ก็คงช่วยเขาอะไรมากไม่ได้แล้วก็เลยไปเกี่ยวพันกับอายการ
เพื่อช่วยเขาในทางคดีบางเรื่องขึ้นมา

ก็ตรงที่ตำรวจภาคแปดนั่นแหละครับเข้ามาจับ
ผู้ต้องหาคนหนึ่งในจังหวัดพัทลุง
มันการติดกระดุมเม็ดแรกผิด
เมื่อติดผิดนี่ไม่ต้องถามเม็ดที่สองเม็ดที่สามมันจะถูกหรือเปล่า
มันก็ผิดมาตั้งแต่วินาทีนั้นเลยครับ

ถ้าผมต่อจิ๊กซอจากที่คุณนิพิษพูดนะ
แล้วผมได้คุยกับทนายของเสียแป้งทนายชัชวานเนี่ย

ทนายชัชวานบอกว่าตัวเสียแป้งเองเนี่ย
ตอนที่ถูกตำรวจแจ้งข้อหาดำเนินคดีตอนที่บุกไปช่วยจรวดใช่ไหม

ถึงติดต่อทนายเพราะไม่ได้ประกันตัวด้วย ก็เลยเป็นทนายชัชวาน อืม
แต่ว่าสารชั้นต้นท่านลงว่าจำคุกยี่สิบปีทนายบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งคุณนิพิษเนี่ยบอกว่ากรณีของเสียแป้งเนี่ยไม่รู้ล่ะว่าเสียแป้งจะเติบโตร่ำรวยมาจากเรื่องอะไร
แต่พอเสียแป้งเนี่ยไปคลุกคลีกับตำรวจและอายการ จนสนิทสนมกัน
คุณนิพิษนะฮะ คุณนิพิษเนี่ยบอกว่าดูเหมือนว่าตัวเสียแป้งตอนนั้นเนี่ย
รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่เหนือทั้งตำรวจและอายการ

แต่พอมาถึงช่วงเวลาหนึ่งเหมือนกับเรื่องบางเรื่องเนี่ย
มันช่วยกันไม่ได้มันเคลียร์กันไม่ได้มันไม่เป็นอย่างหวัง
อยากจะให้ช่วยในสิ่งที่ร้องขอแต่มันต้องมีค่าตอบแทนทุกครั้ง
ทำให้เสียแป้งเนี่ยกลายเป็นว่ากลับมาอยู่ในจุดที่ ต่ำกว่า

จากก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนกับว่าแม่จะอยู่เหนือเขา
แล้วพอไม่มีทางเลือกหรือถ้าเกิด ต้องการจะสำเร็จในเรื่องที่ขอเขาเนี่ย
จะให้เขาช่วยเนี่ยมันต้องแบบมีค่าตอบแทนที่มันแบบทุกครั้ง
หรือมันมากขึ้นไปอีก มันก็กลายเป็นว่า ต้องไปอยู่ใต้อานัต
เขาว่าเวลานั้นเนี่ยทั้งตำรวจและอายการเนี่ยเขาต้องการอะไร
อันนี้ที่คุณนิพิษบอกนะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
แล้วนำมาสู่การที่เสียแป้งเนี่ยถูกจับกลุ่มดำเนินคดีต้องติดคุก
แล้วก็หนีไปแล้วก็มาอัดคลิปแฉผู้ร่วมขบวนการ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอายการก็บอกเดี๋ยวเขาจะไปตรวจสอบดูสำนวนให้นะ
ว่าสิ่งที่เสียแป้งพูดมาเนี่ยมันมีน้ำหนักมากน้อยขนาดไหน
ใช่ค่ะเพราะเห็นบอกว่ามีการให้ส่ง อี เอ็ม เอส ส่งด่วนเลย
ก็น่าจะถึงมือแล้วนะคะตั้งแต่เช้าวันนี้นี่แหละ